ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สองครับพันเอกจิรวัตร
ให้ฝ่ายแดงเพชรจุฬา สี่สิบเจ็ด และฝ่ายน้ำเงินทอง สี่สิบเก้า ครับ เอกฉันท์ครับ

ศอกปิดท้ายยกสี่ยกเดียวเป็นจุดเปลี่ยนเกมเลย

หน้าสะบัดเป็นลำตัดหวังเตะเลยนะครับ
ส่วนผู้รองการถ่ายทอดสดนะครับ

เก่าเหลือเกินนะครับรายนี้เป็นอดีตแชมป์

ราชดำเนินด้วยนะครับไม่ธรรมดาเลยครับ

วันนี้มาแทนก็จริงแต่ว่ายาวเหลือเกิน

ครับมาฟังประวัติของมวยคู่ที่
ครับฝ่ายแดงเพชรพิฆาตหรือเอกพิฆาตมกรุงเทพธนบุรีกกันบุตร
ชื่อกระจรพลสุวรรณตีอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ชกมาแล้ว เก้าสิบสาม ครั้ง ชนะ หกสิบหก แพ้ ยี่สิบห้า เสมอ สอง ครั้ง
ส่วนฝ่ายน้ำเงินแหลมคมหรือพงเพชรเอ็มยูเดนสิงห์มาวิน
ชื่อจริงชื่ออภิสิทธิ์นวลทองแก้วอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชกมาแล้ว ห้าสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ สี่สิบสอง แพ้ สิบห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนอำวัดลูกสวนที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
มุมแดงนี่ซ้อมอยู่กกลั่นบุตรที่ กาญจนบุรีนะครับ
แต่ว่าช่วงโค้งสุดท้ายมาทำน้ำหนักที่ค่ายมวยมองเทพธนบุรีครับ
ก็บ้านเก่าเลยครับ ที่แถวสายสองสายสามครับ
ครับ ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงหมาวินครับค่ายใหม่แกะกล่องนะครับ

ของเสียหนึ่งเลยครับอดีตผู้จัดการทีมวัวชนยูไนเต็ดครับ

แล้วก็คุณป๊อปทุ่งสงเลยครับหลานชายของยอดโคตรมวยใต้ครับ
ปี้สิงห์มณีดูแลการฟิตซ้อมอยู่นะครับ
แหลมคมวันนี้มาแทนก็จริงพี่ชัย

สูงยาวครับ ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ อ่า
อาจารย์ณรงค์รวมจิตครับ
เนี่ยประกบให้ดูมุมนี้นะครับเห็นชัดเจนนะครับ
น้ำเงินลอยกว่าสูงกว่า
ขณะที่มุมแดงนี่ได้สดครับ

อดีตแชมป์ราชดำเนินด้วยนะครับ

กมลสันติกลั่นบุตรครับหรือว่าผู้การจีนะครับ

ครับ ทำค่ายมวยใหญ่โตอยู่ที่เมืองกาญเลยครับ
ครับ จังหวัดกาญจนบุรี สนับสนุนให้เด็กมา
คู่นี้พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสามต่อ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ
อ้าวยกที่หนึ่งครับ รองผู้เอกท่านผู้ชม
ถ้าดูจากตัวแล้วมันไม่น่าจะชกกันได้ครับแต่มวยไทยเป็นเรื่องของน้ำหนัก
ไม่ใช่เรื่องของส่วนสูงสูงต่ำดำขาวนี่ไม่เกี่ยวนะครับ
แดง เพชรพิฆาตกกลั่นบุตรจากอุบลราชธานีน้ำเงินแหลมคม
สิงห์มาวินจากนครศรีธรรมราชผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ
นรงค์รวมจิต ให้สองปอนด์ ให้สองปอนด์ ในฐานะที่การผ่านมวย
เก๋วกว่าก๋วยเป็นรองอืมเก๋วกว่านี่ฝ่ายแดงนะเพ็ดพิคาต
เป็นแชมป์วิ่งแอร์ราชดำเนินเก่าด้วยนะแล้วไฟล์สุดท้ายโชว์เอาไว้น็อก
น้ำเงินนี่ชนะคะแนนที่ยอดมวยไทยรัฐ นี่ก็อีกคู่หนึ่งบอกว่าเปหมอก็รอทำงานเลยนะครับ
ก็บนล็อกนี่เจี๊ยวเจ้าเลยไหว้ครูก็ยังเจี๊ยวเจ้าแล้ว
เจาะยางตลอดนะจะแฟบหรือเปล่า
ขยับตัวเล็ก ตัวเล็กก็จริงนะ หันล่างก่อนหันล่างก่อน
แต่ว่าโอ้โหหัวใจมันเกินร้อยจริงๆ ครับรายนี้ นี่ฮุก ใจ มันเกิน ตัว
ซ้ายเดินขยับติดตลอดครับ
ขาอันตรายระวังขาเจอบนระวังบนเจอล่าง

ถ้ากาดตกมาเมื่อไหร่นี่น้ำเงินซึมเลยนะครับ
อันตรายนะนี่น้ำเงินเตรียมแทงเข่าอย่างเดียวเลยนะเนี่ยตอนนี้
ความใหญ่จะเป็นอุปสรรคหรือเปล่านะครับ

วันนี้ลูกพี่มาเองด้วยครับนี่จิ้มล่างก่อนแม่

ลูกศิษย์ของนายตำรวจใหญ่นี่ครับ

ที่ออกแต่ละดอกของทางด้านไอ้เจ้าเพชรพิฆาตนะ
หน้าสะบัดเลยอะ

กับยอดมวยไทยรัฐ

นี่แหละเป็นบอกว่าเป็นน่าจะบอกว่าเป็นมวยที่อันตรายอีกคนครับรายนี้

ใหญ่เยยไม่สนทั้งสิ้นครับ

ใหญ่ใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้ว

ขยับเดินเลยไม่สนใจเกินร้อยอยู่แล้ว
ตัวเล็กก็จริงแต่หัวใจนี่เกินร้อยครับ
ดักแทงไปเรื่อยไล่แขนวงใน

อย่าพลาดดูนะครับกับมวยคู่นี้สนุกแน่นอน

อดีตยอดมวยในศึกวันทรงชัยมาติวเข้มเลย

อาจจะเป็นเรื่องลำบากสำหรับฝ่ายแดงก็ได้
นะ เพราะฉะนั้นต้องติดตามครับ

ได้ใหญ่ครับเพชรพิฆาต
โอ้ดูครับนี่ต่อยแล้วมันเร้าใจใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยนะ

แม่ศักดิ์ศรีอดีตแชมป์ที่แกราชดำเนินด้วยครับ
เวทีนี้แทบจะไม่ต้องมีพี่เลี้ยงแล้ว

ดูมั่นใจเลยนะเดินแบบไม่ไม่ได้กลัวความใหญ่เลย แจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือเปล่า เล่นยางยังจะแฟบ
เพชรพิฆาตนี่เดินขู่เลยรุ่นพี่

เตี้ยกว่าสั้นกว่าต้อง ลงทุนเดินเข้าหานะครับครับ

เต็มหน้าเลย ครับ ใช่ ก็ต้องคูณ รุ่นน้อง โดนไปสะดุ้งครับ ครับ หนักแรงเหลือเกินนะราย นี้ อ่า
ประเภทเสือยังไม่สิ้นลายเลยครับเพชรพิฆาตนะพี่ชัยนะ อ่า เสือยังไม่สิ้นลายนะครับ ใช่ครับ
รายนี้ครับ เก๋าเหลือเกินเลยครับ กลับมาภาคหลังฟอร์มดีด้วยครับ
ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับมอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางตามต่อยกที่สองครับ
ยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณหนึ่งคู่หนึ่งคู่สองประเภทแบแบโบโบนี่ไม่มีนะครับ
พลิกไปพลิกมากว่าจะหาผู้ชนะได้ต้องว่ากันยกสุดท้ายทั้งสองคู่เลย ตอนนี้มาว่ากันยกสองก่อนนะครับเกมยัง เหมือนเดิมนี่ นี่ก็น่ากลัวนะครับแดงนี่เพชรพิฆาตเดินขู่รุ่นน้องเลยอะพี่ปา อืม เจาะยางไปเรื่อยนะเนี่ยอันตรายทั้งขาทั้งหมัดเลยละ เนี่ย
มวยที่จะขึ้นมาเป็นยอดมวยติดตาแฟนมวยมันต้องแบบนี้นะ
ใกล้ตัวไม่ต้องมาเต้นมารอ

ยางจะแฟบหรือเปล่าแถวนี้ร้านป่ายางไม่มีด้วยนะ
ไม่มีโอ้กว่าจะไปยางปากซอยนู่นมันไกลอะ
พยายามมีสวนครับ เอาแตก เอาแดงแตกก็เปล่าโดนบวกศอกเข้ามาเมื่อสักครู่แตกแตกนิด นึง มีสวนด้วยศอก ขวาเมื่อ สักครู่นี้อะไรเกิดขึ้น เปรี้ยง เดียวแตกเลยทีเดียวแตกเลยนะ สวนด้วยศอกขวาเจาะยางยังเจาะยางอยู่ อ้าวดูเอาละอย่างนี้อย่างนี้สนุกละ ยางจะแฟบหรือเปล่า ฉลามได้กินเลือดไหม
สวนขวาทีเดียวแตกเลยนะครับ ยังห่างไกลที่สำคัญนะครับ เออเพิ่งจะออกด้วย
ไม่เป็นไรครับแม่จุดนิดเดียว นี่ก็กับยอดมวยไทยรัฐนี่มันอาถรรพ์ตลอดนะ

ยกที่สองมาเจาะยางอย่างเดียวเลย
ต้องเดินหรือเปล่าต้อง เดินหรือ เปล่า ไอ้เจ้า แสนแหลมคม เน้นแล้ว เพชร พิฆาตเน้น แล้ว
ยังเดินยังยังรออยู่เจอหมัดแทงขวาเกี่ยวล่างจับ
เจาะยางแทงมาแทงแต่ละดอกสะอึกเลยนะ แต่บริเวณหัวคิ้วยังไม่อันตรายเท่าไหร่
มาแต่ละหมัดนี่มันอันตรายเหลือเกินนะ แม่รูปร่างใช้ได้เลยนะแหลมคมเนี่ย
ฟนที่ชื่นชอบมวยประเภทเจาะยางต่อยหมัดอย่างนี้ต้องต้องอย่างนี้แหละครับต้องอย่างนี้
มันถูกต่อยถูกสุขลักษณะทุกอย่างเลยแดง แทงแต่ละดอกนี่
หนักแรงเหลือเกินนะ ความใหญ่จะเป็นอุปสรรคหรือเปล่าฮุกซ้ายแล้วตามด้วยขวา แทงน่ากลัว
พยายามแทงขวาวงในวงในไล่แขนตีได้ไม่ได้
เสียบไม่เสียบเสียบไม่เสียบยังตีไม่ได้ไล่แขน
เอาว่ายังไงกรรมการณรงค์รวมจิตว่ากันใหม่กลางเวที

ดู เป็นเกมที่มาเยี่ยมยอดมีโยกมีโยกโยกแล้วดูเจาะยาง
สวนศอกนะแน่คมพยักษ์บอกให้บวกศอกด้วย
แต่ต้องระวังนะครับการหล่นไม่ได้นะ
ยกสองแล้วยังแทงไม่ได้
ต้องบอกว่าเป็นมวยที่ต่อยถูกวิธีนะ
ด้วยดูทิ้งทั้งหัวไหล่เลยเนี่ย ดูมันสวนอาวุธมาแต่ละอย่างมันหนักแรงเหลือเกินนะ
ดูครับยังยัง
ยังไม่แป๊บนะยังไม่แป๊บยังไม่แป๊บเจาะไปเรื่อยครับ
โอ้โหแข้งซ้ายสาด เข้มข้นดัน
แข้งขวา เตะเตะไปเรื่อยแข้งขวาเจาะยางไปเรื่อ

ลุกช้าลุกช้าเดินต่อเจาะไปต่อ

เวทีนี้ไม่ต้องมีพี่เลี้ยงเลยล่ะครับ

มีสับสอกหันน้ำเงินเหลือในอย่างเดียวแล้วนะครับ
วางตีนได้ไหมโดนหันล่าง สารภาพ

นี่มันสมมันสะสมเยอะมากเลย

เรียบร้อยเลยไม่ไหวไม่ไหว
สะสมเยอะเหลือเกิน
โอ้โหนี่ครับจับตาติดตามครับ
ถึงพี่เลี้ยงตะโกนถามหารถเหล็กเลย
อ้าว ถามหารถเหล็กเลย
นะสองไฟล์หลังนี่สวยมากเลยนะสำหรับเพชรพิฆาต
พิฆาตก็ดูการจัดการสร้างของทางด้าน

แล้วท่านผู้ชมดูครับมวยที่เปลี่ยนชื่อมา
นี่ถูกฉลกกับศึกยอดมวยไทยรัฐมากเลยนะ

มันบู๊ตลอดแล้วคุ้มค่าตลอดไม่
บอกให้แฟนที่จับตาติดตามนักชกรายนี้กันต่อไป
ดูเลยครับเพชรพิฆาตกกระดัดบุตร

ถ่ายรูปแอคชั่นลงหนังสือพิมพ์กันหน่อย
กรรมการไม่เหนื่อยแล้วครับสองยกโอ้สวยๆเลยนะครับ